ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะที่ปราจีนบุรี
รถกระบะป้ายแดงค่ะขับมาเร็วมากเลยนะคะ
แล้วก็พุ่งไปชนรถตำรวจพุ่งไปชนกับต้นไม้
คนในรถก็กระเด็นออกมานี่ แบบนี้ค่ะ โอ้โห
โอ้โห นี่คือกล้องวงจรปิดของป้อมตำรวจสภ.วังตะเคียนนะคะ
จุดสกัดหนองสังที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานกระบะคันนี้
ขับอยู่บนถนนสุวรรณสอนมุ่งหน้าอำเภอกบินบุรี
ขับมาค่อนข้างเร็วอะค่ะแล้วก็เสียหลักถลายมา
พุ่งชนรถตำรวจฟาดเข้ากับต้นไม้
กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นวินาทีที่กระบะชนเข้ากับต้นไม้แบบเต็มเต็ม
แล้วคนเจ็บกระเด็นออกมาจากตัวรถ

นี่เห็นไหมคะกระเด็นออกมาสองคน

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะ
บอกว่ารถกระบะคันนี้เป็นป้ายแดงนะคะ
นหนูเก้าสองเจ็ดสามกรุงเทพ

ขอใช้เป็นนามสมมุติเพราะ

สุดท้ายก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะ
รถตำรวจก็ถูกชนเสียหายไปคันหนึ่ง

อู้นี่ คุณผู้ชมคะคือช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกด้วยนะคะ

มันจะเป็นพื้นถนนแบบเปียกน้ำแบบนี้ค่ะ
มันอาจจะเป็นลักษณะถนนค่อนข้างลื่น

ตำรวจสายตรวจที่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
บอกว่ากำลังนั่งอยู่ที่ในตู้จุดสกัด

สิ่งที่เห็นคือรถเข้ามาชนแล้วอะค่ะ
รถคันนี้มีหมามาด้วยตัวหนึ่ง

แต่ว่าคนที่กระเด็นออกมาสองคนได้รับบาดเจ็บนะคะ

คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีที่นั่งเป็นโต๊ะม้าหินอ่อน
ปกติคนจะมานั่งกันเต็มเลย
แต่เนี่ยยังดีไม่มีใครนั่งในตรงนี้นะคะถ้ามีคนนั่งเนี่ยไม่รู้จะยังไงเพราะตำรวจบอกอู้เนี่ยตรงเนี้ยคนจะนั่งกันเยอะเดี๋ยวลองฟัง
เสียงตำรวจดูหน่อยนึงนะคะ ก็ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงได้ยินเสียงรถเหมือนรถเกิดอุบัติเหตุผมก็เลยออกมาดูก็เห็นภาพตามภาพนี้ครับ อืมแล้วตอนนั้นมีพายุฝนมีอะไรไหม หยุดแล้ว ท่านครับ ก็มีอาการ อ่าฝนหยุดแล้วครับ ครับ
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุได้มีการขับรถไปซื้อของกันที่ตลาดแถวตรงนี้ค่ะ
แล้วฝนตกกำลังจะขับรถกลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักลื่นถลายคืออาจจะด้วยขับเร็วด้วยนะคะ
แล้วก็พื้นเปียกพื้นลื่นด้วยก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้นะคะ
แต่อย่างที่เห็นภาพคนเจ็บที่กระเด็นออกมาก็เหมือนกับ
ยังพอรู้สึกตัวเนาะอาจจะไม่ได้เจ็บหนักมากนะคะ
แต่โต๊ะหินอ่อนตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย

ใช่แต่ว่านอกจากนี้ค่ะก็จะต้องมีการชดใช้เรื่องของค่าเสียหาย
เพราะคุณผู้ชมเห็นรถตำรวจไหมคะ
รถตำรวจก็พังเยอะเหมือนกันโดนชนเข้าไปเต็มอะค่ะ

แล้วแหมรถก็รถคันที่พุ่งไปชนก็ป้ายแดงนะคะ
ตอนที่ออกมาก็คนในรถที่กระเด็นออกมาก็ดูงงนะ

สพวังตะเคียนนะนี่จังหวะขึ้นมานะ

คนขับกับคนที่นั่งอะนะคะ

โอ้โหดูสิ นี่ค่ะ
คือเราเอาภาพมาเตือนเป็นอุทาหรณ์แล้วค่ะว่าเวลาขับรถเนี่ย
บางทีพอถนนมันโล่งอะ

หลายอย่างถนนลื่นเอยหรือขับไม่ชินทางเอ่ย
มันก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ